มาต่อกันที่เรื่องของไม่ไหวอย่าฝืนค่ะ
เวลาเราง่วงอย่าขับรถเลย
เพราะนอกจากมันจะอาจจะนะอาจจะไปเกิดอันตรายต่อคนอื่นแล้วเนี่ย
ถ้าตัวเองหลับล่ะ มันน่ากลัว
แล้วบางผู้ชายคนนี้หลับกลางสี่แยกเลยนะคะตัวเมืองลำปาง
และหลับแบบนี้สิบนาทีคนก็พยายามปลุก
และช่วงนั้นการจราจรติดขัดเลย
ปลุกขึ้นมาถามทำไมถึงหลับแบบนี้หลับจริง
จังมาก หลับจริงจังมากปลุกก็ไม่ตื่นเคาะก็ไม่ตื่น
ถึงขั้นต้องงัดรถเข้าไปเนี่ยนะคะเขาง่วงค่ะทำงานกะดึก
ตำรวจสายตรวจสพเขลังนครไปตรวจสอบที่เกิดเหตุตรงนี้คือ
ขาขึ้นอำเภอเมืองลำปางตรงนี้ย้ำว่าเป็นกลางสี่แยกไฟแดงเลยนะคะ
ผู้ชายคนนี้จอดอยู่กลางแยกเลยไม่ยอมเคลื่อนที่ไปไหน

ชาวบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้หลับประมาณสิบนาทีกว่าแล้ว
หวาดเสียวมากเขาบอกว่าเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางรอบเมือง
เป็นเส้นทางหลักใครไปใครมาก็ใช้ความเร็ว
บางคันเนี่ยขับมาเบรกกระทันหันเสียงเอี๊ยดเลย
และช่วงนั้นรถติดยาวเลยนะคะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันเอาสิ่งกีดขวางมาวางก่อน
เพื่ออำนวยความสะดวกรอจนกระทั่งตำรวจมาถึง
พอได้เป็นภาพปลุกได้แล้ว เรียกขึ้นมาถามซิ
เขาก็บอกอย่างแรกเลยโอ๊ยผมขอโทษครับ
เมื่อคืนเข้างานกะดึกเดินทางออกจากอำเภอเสริมงาม
จังหวัดลำปางห่างจากจุดเกิดเหตุ
ที่เขาหลับกลางสี่แยกห้าสิบกิโลเมตร
แล้วถามว่าจะไปไหนล่ะทำไมไม่ยอมกลับบ้านไปพักผ่อน
ผมต้องไปรับลูกชายที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตัวเมืองลำปาง
ออกจากงานปุ๊บไปรับลูกชายปั๊บ
ไม่ได้นอนเลยไม่ได้พักเลย
ตำรวจก็เลยถามว่าคุณไปต่อไหวไหมจะพักไหม
เขาก็เลยบอกว่าผมได้สติแล้วครับเดี๋ยวผมไปต่อ
หลังจากนั้นนะคะเขาก็
ตำรวจบอกว่าก่อนที่คุณจะไปต่อผมว่าคุณพักก่อนนะ
พักอีกสักนิดนึงนะก็เลยให้เคลื่อนย้ายรถไปอยู่ริมทาง
หลังจากนั้นผู้ชายนี้ผู้ชายคนนี้พักแป๊บนึงแล้วก็ไปต่อค่ะ
ย้ำนะคะไม่ไหวอย่าฝืนนะคะพักผ่อนให้เยอะค่ะ
นอกจากจะเมาไม่ขับแล้วนะคะ
หลับก็ห้ามขับด้วยเขาบอกแบบนี้เขาก็เลยไม่
แต่ไม่ได้นะถ้าเกิดว่าสภาพร่างกายไม่พร้อมเนี่ย
ท่านอย่าฝืนอย่างที่คุณสุภาษาราบอกไป